ช่วงนี้ก่อนที่จะเจอกับเจ้าแม่ผมว่าไปหาอะไรทานกันดีกว่า
ดีจะได้มีพลังนะคะมีแรงลุ้นรางวัลกันในช่วงบ่าย

ไปกินก๋วยเตี๋ยว
ดีค่ะเพราะว่าก๋วยเตี๋ยวที่จะพาไปกินนี่นะ
เขาพูดเลยว่าขายดิบขายดีขายดีจนสามารถปลดหนี้เป็นร้อยล้านบาทได้

แน่นอนค่ะแม่มันจะเด็ดอะไรขนาดนี้

ไปกันเลยที่ร้านนี้ก๋วยเตี๋ยวปลาแป๊ะตีเจ้าเก่าจ้า
ที่บอกว่าเจ้าเก่าเนี่ยเพราะเขาเปิดขายมานานกว่ายี่สิบสองปีแล้วนะ

ร้านนี้ตั้งอยู่ที่อำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลาค่ะ
บอกได้เต็มปากเต็มคำว่าเป็นร้านเด็ดร้านดังเจ้าเก่าเจ้าเดิมเจ้าแรกของหาดใหญ่
เพราะเขาขายมานมนานแล้วก็มีเมนูให้เลือกหลากหลายเลยนะคุณผู้ชม

เครื่องเยอะและแน่นมาก

ก๋วยเตี๋ยวปลาต้มยำน้ำข้น ครับ
น้ำแห้งก็คือไม่มีน้ำนะฮะ
ไม่ใช่น้ำแห้งแบบว่าแห้งขอดแบบนั้น

เออก็ยังมีแบบความคลุกคลิกแล้วก็นี่ค่ะ
ภาพการันตีว่ามีคนดังมาทานร้านนี้กันแล้วมากมาย
การันตีด้วยยอดขายถล่มทลายขายดีเป็นเทน้ำเทท่า
จนขนาดว่าปลดหนี้ได้ถึงร้อยล้านบาทเลยทีเดียว

คือมันมีเรื่องราวของการมาขายก๋วยเตี๋ยว

เราไปคุยกับเจ้าของร้านนะคือคุณอมรธีรภาพธนารักษ์
หรือแป๊ะตีเจ้านี่แหละจ้า
ตีบอกว่าเมื่อก่อนที่จะมาขายก๋วยเตี๋ยวเนี่ย
เคยทำธุรกิจรับเหมาก่อสร้างมาก่อน

แล้วก็ประสบความสำเร็จดีมาก

แต่พอถึงยุคฟองสบู่แตก

ตอนนั้นธุรกิจหลายธุรกิจพังเลยนะ

ตัวเองก็ล้มละลายเหมือนกันแถมเป็นหนี้อีกหนึ่งร้อยล้านบาท
โอ้โหคุณเป็นหนี้ขนาดนั้นหลายคนอาจจะสู้ไม่ไหว

แต่แป๊ตีบอกว่าไม่ย่อท้อนะ

เกิดไอเดียขึ้นมาอยากจะทำร้านอาหารขึ้นมา
เพราะว่าความชอบในการทานปลา

ก็เลยคิดว่าเอาล่ะเปิดเป็นร้านก๋วยเตี๋ยวปลาต้มยำขึ้นมาดีกว่า

ค้นสูตรขึ้นมาเองทั้งหมดเลยนะคะ

แล้วก็ประสบความสำเร็จอย่างดีเลย
ขายมาจนถึงตอนนี้ก็ยี่สิบสองปีแล้ว

แล้วก็สามารถปลดหนี้กว่าร้อยล้านบาทได้สำเร็จ
โอ้โหยุคนั้นสมัยนั้นนะถ้าคุณเป็นหนี้ร้อยล้านอะ
คิดดูแล้วกันว่ามันจะหนักอึ้งขนาดไหน

แต่ตอนนี้ทำร้านอาหารขายก๋วยเตี๋ยวแล้วก็สามารถปลดหนี้สำเร็จแล้ว
ถูกต้องแล้วก็ไม่ใช่แค่ปลดหนี้ได้อย่างเดียวนะ

ตอนนี้ขยายสาขาเป็นสาขาที่สองแล้วด้วยค่ะคุณค่ะ

ส่วนสาขาสองก็อยู่ในซอยข้างเทศบาลนครหาดใหญ่
ทั้งสองสาขาที่พูดเลยว่าอร่อยเด็ดรสชาติดีสดสะอาดแล้วก็จัดจ้านเหมือนกันอย่างแน่นอน
คือของดีของเด็ดที่หาดใหญ่บอกเลยนะถ้าไม่อร่อยอยู่ไม่ได้หรอก
จังหวัดนั้นเขาเป็นจังหวัดท่องเที่ยวใช่ ค่ะ นักท่องเที่ยวเขาเยอะ
ผู้คนที่เขาไปที่นั่นก็ไปจับจ่ายใช้สอยกันใช่ไหม โอ้โหร้านอาหารนี่เยอะแยะแล้วก็อร่อยอร่อยทั้งนั้นเลยล่ะครับที่หาดใหญ่นะฮะ ใช่